คุณผู้ชมมาถึงเรื่อง เมื่อวานนี้ที่เป็นเรื่องประเด็นร้อนเหลือเกินนะคะ
กรณีระคังที่วัดไซกับลูกบ้านที่คอนโดอะไรนะสตาร์วิวที่อยู่ใกล้ๆกัน
ทีนี้เรื่องนี้มันก็กลายเป็นประเด็นคนก็พูดถึงกันเยอะเหลือเกิน
แล้วก็ทางด้านผู้ว่าผู้ว่ากรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ค่ะ
ลงพื้นที่ไปพบกับเจ้าอาวาสแล้วก็กราบขอขมาด้วย
รวมถึงโชว์ตีระคังว่าเป็นเด็กวัดเก่าด้วยนะคะ
วันนี้พาดหัวในหน้าหนึ่งสือพิมพ์ไทยรัฐและมีภาพของผู้ว่ากำลังกราบท่านเจ้าอาวาสอยู่นะครับ
ทีนี้เมื่อวานไปดูอีกค่ะช่วงหกโมงเย็นเพราะว่าบอกว่าท่านไม่ต้องไม่ต้องกลัวแล้วนะ
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศการตีระคังตอนหกโมงเย็นเมื่อวานหน่อยค่ะ

ตีระคังตีกลองต้องตีให้ดังสิฮะเพื่อความเป็นสิริมงคล
ใช่แล้วนี่เมื่อวานเมื่อเปรียบเทียบกับตอนตีสี่

ตอนตีสี่นี่ไม่กล้าเงื้อมือมาก
แต่เนี่ยค่ะนักข่าวก็ไปรอดูกันรัวแฟลชกันนะคะ
เป็นการตีระคังย่ำค่ำของที่วัดไซ
แถวพระรามสามเขตบางคอแหลมนั่นเองค่ะ
ที่วัดเนี่ยก็ยังตีระคังเหมือนเดิมนะ

เอาเอาแอปเนี่ย วัดเดซิเบลเลยดูซิ วัดเดซิเบล
ว่าระคังที่ตีตอนเย็นมันดังเท่าไหร่
ปรากฏว่ามันนิ่งอยู่ที่ประมาณ หกสิบเอ็ด เดซิเบลนะคุณ
แล้วเราก็ไปเปิดดูด้วยว่าทางองค์การอนามัยโลก
เขากำหนดไว้ว่ายังไงนะเสียงที่เป็นอันตราย

เพราะเสียงที่เป็นอันตรายคือเสียงที่มันดังเกิน แปดสิบห้า เดซิเบล ครับ
แล้วเมื่อวานนี้ชาวบ้านค่ะพูดถึงเรื่องนี้กันเยอะเลย

ว่าก็อยู่ใกล้กับวัดมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
วัดเนี่ยมีมาสามร้อยปีแล้ว
ไม่เคยได้รับผลกระทบจากเสียงระคังดังเลย
เอาง่ายคือวัดมาก่อน
ชุมชนมาก่อนบ้านมาก่อนคอนโดด้วยซ้ำ

แล้วชาวบ้านเขาบอกด้วยนะบอกว่าถ้าเกิดว่าวันไหนนะ
ฉันไม่ได้ยินเสียงระคังเลยนะก็รู้สึกผิดปกติทันที

ที่มีข่าวออกมาแบบนี้ว่าคนไปร้องเรียนทางสำนักงานเขต
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยระหว่างก่อสร้างคอนโดวัด
ระหว่างก่อสร้างคอนโดเนี่ยนะคะทั้งวัดแล้วก็ชาวบ้าน

เสียงตอกเสาเข็มเอยตึ้งตึ้งตึ้ง

บางทีเนี่ยไอ้พวกเศษวัสดุนะคุณมันร่วงมาใส่หลังคาวัด

เจ้าอาวาสท่านยังไม่ว่าอะไรเลยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงชาวบ้านที่เขาอยู่ใกล้กับวัดไซหน่อยนะคะ
ไม่เคยมากระทบแม้นิดเดียวดีด้วยซ้ำไปครับทำให้เรารู้เวลาว่าใกล้เวลาได้เราตื่นทำงานแล้วเราทำมาหากินแล้ว
ทำไมทีละคอนโดเขาสร้างตอนเขาสร้างครับ ผมเรียนตรงนะครับเสาเข็มตอกมาตั้งแต่ต้นแต่ละต้นเนี่ย สะท้านถึงพื้นพื้นถนนถือบ้านสั่นหมดเลยหลังคาไม้เมื่อแตกเลยไม้บ้านเป็นไม้ไม้ร้าวเลยไม่เห็นมาร้องเรียนเขาเลยครับผมและที่สำคัญก็คือว่า
ขณะที่ทางตัวแทนจากสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาตินะครับ พร้อมด้วยพระมงคล รัตโนภาสเจ้าคณะเขตบางคอแหลม
เมื่อวานนี้ได้เข้าพูดคุยกับพระอธิการปรีชาปุณนโลเจ้าอาวาสวัดไซ
เพื่อหาแนวทางในการแก้ไขนะครับ
ผลสรุปทางสำนักงานเขตบางคอแหลมอนุญาตให้ทางวัดตีระคังได้เหมือนเดิม
และหากมีการร้องเรียนทางสำนักพุทธและสำนักงานเขต
จะเป็นผู้จัดการแก้ปัญหาทั้งหมดนะครับ
เพราะว่าตอนนี้ผู้อำนวยการสำนักงานเขตบางคอแหลมก็ถูกโจมตีเหมือนกันนะ ใช่

โจมตีเหมือนกันเพราะก่อนหน้านี้ทำหนังสือไปถึงวัดนะครับ
เรื่องเกี่ยวกับการร้องเรียนจากคนในคอนโด
ว่าวัดเนี่ยตีระคังเสียงดังก็ลักษณะเหมือนแบบว่าปรามทางวัดหน่อยหนึ่งนะฮะ
แต่เรื่องนี้ทำให้คนหลายคนก็ไม่พอใจบอกโอ้โหสำนักงานเขตไม่เข้าใจเลยเหรอ
วิถีพุทธเป็นแบบนี้วิถีพระเป็นแบบนี้
แต่อย่างนี้อย่าเพิ่งโจมตีทางด้านผอสำนักงานเขต
อย่างที่บอกว่าพอสำนักงานเขตเพิ่งมาปฏิบัติหน้าที่เมื่อวาน

เป็นวันแรกส่วนก่อนหน้านี้คือของเก่า
คือคนเก่าพอสำนักงานเขตบางคอแหลมท่านใหม่คือนายอนันต์กายพันธ์
ก็บอกว่าเบื้องต้นมาทำงานวันแรกยังไม่ทราบรายละเอียดมากเท่าที่ควร
เดินทางมานามัศกาลเจ้าอาวาสตั้งแต่ช่วงเช้า
เพื่อสอบถามปัญหานำไปแก้ไขเรื่องดังกล่าว
บอกว่าเป็นปัญหาของคนเพียงไม่กี่คนหรืออาจจะเป็นรายเดียว
ปกติแล้วหากเจ้าหน้าที่รับเรื่องร้องเรียนที่เข้ามาบ่อย

เจ้าหน้าที่จะต้องลงพื้นที่ตรวจสอบให้แน่ชัด
ส่วนปัญหาระหว่างวัดกับผู้พักอาศัยที่คอนโด
เป็นปัญหาที่ละเอียดอ่อนเพราะไม่สามารถห้ามพระให้ตีละครั้งได้

จำเป็นต้องพูดคุยกับนิติบุคคลและผู้พักอาศัยที่คอนโดมิเนียมแทน
เพื่อทำความเข้าใจในการอยู่ร่วมกันให้ได้
ขณะนี้เรื่องจบแล้วทุกฝ่ายตกลงกันได้
ตนลงพื้นที่ด้วยตนเอง
เมื่อทราบปัญหาก็ไม่สบายใจเหมือนกันนะครับ

ใช่ แต่ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องมีการไปตรวจสอบแหละ
ว่าในหนังสือที่แจ้งมายังวัด

แล้วเดี๋ยวไล่ย้อนไปว่าเอ๊ะเพราะอะไร
มันต้องใช้หลักทั้งหลักรัฐศาสตร์หลักนิติศาสตร์

ผู้ว่าผู้บอกหนังสือแบบนี้ละเอียด

ต้องคิดดีก่อนที่จะเป็นหนังสือออกไปถึงวัด

ช่วงเที่ยงเขาก็หารือกับพอทุกเขตเลย
เรื่องเกี่ยวกับการตีระคังของวัด
เพราะว่ามันก็เป็นประเพณีที่มีมาตั้งยาวนานแล้วนะคะ

ทางด้านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
พร้อมด้วยผู้อำนวยการเขตบางคอแหลม
ก็เข้าไปกราบขอขมาเจ้าอาวาสวัดไซ
หลังจากที่ทางเขตส่งหนังสือให้กับทางวัด
ลดเสียงระคังตามคำร้องเรียน
เดี๋ยวไปฟังเสียงช่วงนี้ของทางผู้ว่าหน่อยนะคะ
ยังไงก็ต้องต้องกราบขอขมาพระคุณเจ้า
ว่าที่ทางท่านผู้ช่วยเขตท่านก็ไม่มีเจตนาร้ายอะไร
คือเขาก็ไปเร่งเล้ากับทางเขต
แต่ว่า ทางผู้อำนวยการเขตแกก็เกษียณไป

แต่ว่าหนังสืออะไรก็ไม่ได้เขียนอะไรรุนแรงใช่ไหม

ให้ลดเสียงนะ

คุยกันแล้วเข้าใจเคลียร์ปัญหา

บวรนะครับบ้านวัดโรงเรียน

แก้ แก้ให้มันจบไปซะ อ่า ถ้ามันจบไปแล้วเราก็จะ ครับ ครับ
ก็อยู่ด้วยความเป็นสุขครับพูดง่ายๆอยู่ด้วยความเป็นสุข คือ
จะได้สื่อสารทำความเข้าใจกันว่า

แล้วหลวงพ่อก็บอกแล้วว่า
เดี๋ยวก็จะตีให้มันเบาลง
ก็จะไปชี้แจงเขาเข้าใจเขาจะได้ไม่ต้อง

เขาคงตะขิดตะขวงอยู่หรืออะไรยังไงก็แล้วแต่

ก็ได้ให้ผมพบกลางคืนก็ได้ เช้าเช้าเย็นเย็นอะไรได้หมดนะได้หมดบอกผม เนี่ยผู้ว่าก็บอกว่าอยากให้ลองปรับความเข้าใจกันก่อน
แล้วก็ทางสำนักงานเขตด้วยก็ไม่ต้อง
ถึงกับไปติดประกาศให้ใช้หลักรัฐศาสตร์มากกว่านิติศาสตร์เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพื่อป้องกัน
ปะทะการทะเลาะรักษาความปรองดองไว้นะครับ

พอให้เขตประสานไปยังคนที่ร้องเรียนเนี่ย
อยากให้เข้าพบภายในช่วงวันสองวันนี้ค่ะ

ถึงเรื่องวัฒนธรรมประเพณีของไทยแล้วก็กิจของสงฆ์
มันเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้
แล้วก็นี่เลยคุณผู้ชม ท่านผู้ว่าอดีตเด็กวัด
บอกว่าเนี่ยผมเคยเป็นเด็กวัดนะเอาไปทดลองตีระคังบนหอระคังหน่อย
ทดสอบว่าเสียงดังมากน้อยขนาดไหน
ท่านมีจังหวะเลยนะเพราะท่านบอกว่าเป็นเด็กวัด

และนอกจากนี้ค่ะทางด้านพระอธิการปรีชาปุณณศรีโล
เจ้าอาวาสวัดไสก็มีการกำชับกับทางพระลูกวัดนะคะ
ลดระดับการตีละครั้งให้เสียงดังลดลงกว่าปกติ
เขาแบ่งแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมการตีระคังเนี่ย
จะตีแค่ช่วงเข้าพรรษาช่วงสามเดือน

ตอนเช้าจะตีประมาณช่วงตีสี่ถึงตีสี่กว่า
สักตีสี่ยี่สิบไม่เกินตีสี่ครึ่งอะค่ะ
ส่วนตอนเย็นก็จะตีอีกรอบหนึ่งก็คือตอนหกโมงถึงหกโมงสิบนาที
แล้วช่วงเช้าจะตีระคังเป็นระคังใบใหญ่
ส่วนช่วงเย็นก็จะตีระคังเป็นระคังใบเล็กนะคะ

ทางด้านคนในวงการบันเทิง

จากคุณเพชรกรุณพลนะมีคุณทัพทิมมันลิกา
คอนโดคนทั้งคอนโดไม่มีใครรำคาญเสียงพระตีระคัง
แต่มีคนบ้าอยู่ห้องเดียวที่โทรไปที่วัดทุกคืน
แล้วก็ร้องไปที่เขตจนมีดราม่าหนักขนาดนี้

ทางด้านของวัดไซสามารถตีระคังได้ตามปกติ

พอเขตบางคอแหลมเข้าพบท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ยังมีตัวแทนนิติบุคคลของคอนโด

ไซยังคงปฏิบัติตามกิจของสงฆ์
อย่างที่เคยปฏิบัติมาสามารถตีระคังได้เช่นเดิม
ส่วนผู้แทนนิติบุคคลของคอนโด
ก็ไม่ขัดข้องจะนำเรื่องนี้ไปแจ้งให้คอนโดรับทราบ
เพื่อหาทางแก้ไขป้องกันเสียงในรูปแบบอื่นนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้เป็นหนังสือชี้แจงออกมาเลยนะ
บอกว่ารับผลกระทบจากข่าว

และมีผลต่อภาพลักษณ์ของอาคารชุดนี้ด้วย
ขอชี้แจงนะครับว่าคณะกรรมการตลอดจน

มีความสัมพันธ์ที่ดีกับชุมชนและวัดไซนะครับ

ติบุคคลนิมนต์พระจากวัดไซมาทำบุญประจำปีอยู่เลย

ยืนยันว่าทางนิติบุคคลสนับสนุนประเพณีและกิจของสงฆ์
เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนน่าอยู่

คือด้วยความที่คอนโดนี้มันเป็นคอนโดหรู
คือเอาห้องที่เล็กสุดเนี่ยนะเจ็ดสิบตารางเมตรราคาหกล้านกว่าบาท
ห้องแพงสุดเนี่ยยี่สิบห้าล้านบาท
แล้วที่เป็นปัญหาเขาเชื่อว่ามีห้องเดียวคนเดียว
เพราะว่าผู้หญิงที่ปล่อยให้เช่าห้องนี้เขาปล่อยให้ต่างชาติมาเช่า
เสร็จแล้วต่างชาติเนี่ยก็มาบอกกับเขาว่าเนี่ยมันเสียงดังเหลือเกิน

ผู้หญิงคนนี้ก็เลยกลายเป็นคนดำเนินการเป็นคนทำเรื่องนั่นเอง